วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยชุดที่จะลงทำศึกชิงแชมป์เอเชีย
ก็เดินทางไปที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งรายการนี้ตั้งเป้านะคะติดอันดับหนึ่งในสี่ให้ได้ค่ะ
นักตบลูกยางสาวไทยทั้ง สิบสี่ คนนะคะ ก็นำมาโดยกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์
ปลื้มจิตถิ่นขาวและนุสราต้อมคำพร้อมทีมงานค่ะก็เดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อไปแข่งขันศึก เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ครั้งที่ สิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้
ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนตั้งเป้าที่จะพาทีมสาวไทยจบเป็นอันดับหนึ่งในสี่ของรายการนี้ค่ะ
เพื่อจะได้สิทธิ์คัดเลือกโอลิมปิกในครั้งต่อไปนะคะ พร้อมทั้งเชื่อด้วยค่ะว่าเกมแรกที่จะเจอกับมาลดีฟ
ไม่น่ามีปัญหาที่จะเก็บชัยชนะค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้ปรับจากเรื่องของกระบวนการข้อบกพร่องในเรื่องของตั้งแต่ บวกกลางปีมานะครับ
ทำให้เราก็มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังขาดเรื่องของความฟิตนิดหน่อยนะครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องมีการพักร่างกายเพราะว่าใช้ร่างกายมาหนักมากในในสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจึงต้องมีการลดลดโหลดมาให้เขาฟื้นฟูร่างกายนิดหนึ่งครับผม ขณะที่กัปตัน
กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นะคะชี้ว่าทีมต้องรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์และสามารถยืนระยะให้ได้
เนื่องจากว่ามีการแข่งขันซีเกมที่มาเลเซียเป็นทัวร์นาเมนต์ต่อเนื่องรออยู่ค่ะ
ก็คือจริงๆทีมทีมเราเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกแมทนะคะแต่ว่าก็จะมีการ เหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าแมทไหนที่มีความสำคัญมากหรือว่าน้อย
แต่ว่าในการไปครั้งนี้เรามีทีมนักวิทยาศาสตร์การกีฬานักกายภาพแล้วก็รวมถึงคุณหมอเนี่ยไปด้วย
เพราะว่ามีแมทต่อคือซีเกมก็เลยต้องใช้การทำร่างกายการฝึกซ้อมรวมถึงการฟื้นฟูที่ถูกต้อง
เพื่อที่จะสามารถ รักษาระยะของร่างกายให้ยืนยาวแข่งสองแมทต่อเนื่องทั้งเดือนได้ค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะโปรแกรมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกค่ะ
ทีมตกลูกยางสาวไทยอยู่ในกลุ่มดีนะคะเกมแรกจะลงสนามวันที่ เก้า สิงหาคมเจอกับมาลดีฟค่ะ
ต่อด้วยวันที่สิบสิงหาคมเจอกับอิราณนะคะและสิบเอ็ดสิงหาคมเจอกับไต้หวัน
ทั้ง สาม นัดค่ะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด จะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีเป็นต้นไปในทุกๆวันค่ะ
ก็ช่วยเชียร์ทีมชาติไทยนะคะให้คว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามให้ได้เคยคว้ามาแล้วสองครั้งค่ะปี สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบสาม ค่ะ